คุณผู้ชมขนาดโครงสร้างอาคารยังเป็นขนาดนี้

ไปอยู่อย่างนั้นไปตกอยู่แบบนั้น
ในกองไฟแบบนั้นมันจะน่าจะเป็นยังไง

พี่เบิร์ตว่าอย่างนี้ใช่ไหม พี่เบิร์ตว่าเป็นจุนใช่ไหม เป็นจุน

แล้วไปหาแว่นตามันเป็นจุนไหมค่ะ
โอ้ยเสียงประกอบมันขนลุกเหลือเกิน
นี่แล้วเมื่อกี้เห็นรอยยิ้มของพี่กู้ภัยไหม
ไหนอะพี่เบิร์ตแว่นตาที่เป็นจุนอะ
เฮ้ยมันอยู่สมบูรณ์ขนาดนั้นเลยเหรอ?

คือเขาถึงบอกไงบอกว่าหุ้ยเนี่ยแว่นนี้
ถ้าเกิดว่ามันหายไปมันไหม้ไป
ผมไม่ตัดไหมนี่หลายพันนะ ผมถาม
คำนึงได้ไหมแว่นมีเลขไหม

แล้วก็เป็นภารกิจตามหาแว่นตาที่มันหล่นหาย

เขาไปกู้ร่างผู้เสียชีวิต

คือมันลืมทุกอย่างของตัวเองไปหมดเลยไง

หล่นหายก็คิดในใจอยู่แล้วล่ะ

เฮ้ยลองดูแล้วกันวะเข้าไปอีกทีนึงเจอเฉย
นี่แหละของหายได้คืนของจริง
คุณผู้ชมแล้วเขาก็เขียนไว้นะว่าจะเก็บไว้เป็นสตอรี่ต่อไป

เมื่อกี้ในคลิปทุกคนยังงงเลย
อะไรวะ เจอแล้วเหรอแบบเนี้ยค่ะทีนี้ร่วมกตัญญูคนนี้เนี่ยนะคะ เออ
บอกกับทีมข่าวด้วยบอกว่าเอาจริงนะผมไม่คิดว่าจะได้คืนเลย
ที่ผมชวนเพื่อนไปหาเพราะผมเสียดายอย่างเดียวเลย

เข้าไปถึงอย่างแรกผมยกมือไหว้ก่อน ครับ
บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกดวงวิญญาณคนตาย

เปิดทางให้ผมหาแว่นตาเจอเถอะ

แป๊บเดียวใช้ไฟฉายส่องดู
อ้าวนี่ไงแว่นตาตกอยู่ที่พื้น
เหมือนกับเอาจริงนะพี่กู้ภัยเขาบอกเลย
เหมือนมีใครเอามาวางไว้ให้เฉยเลย

แว่นไม่ได้เสียหายเลยเลยเอามาโพสต์ไว้
นี่เป็นเรื่องแปลกในชีวิตผมที่ผมเจอ
ในขณะที่ผมทำหน้าที่กู้ภัย
เออเอามาให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ค่ะ